เรื่องของการเมืองนะคะยังอยู่ที่เรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์
เกี่ยวกับการแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งสอสอ
ที่บอกว่าจะมีการบังคับใช้หลังจากที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา
ก็คือยืดเวลาประกาศใช้ออกไปอีกประมาณเก้าสิบวันเป็นเบื้องต้น

ตอนนี้ข้อเสนอแนวทางของกรรมาธิการ
ที่จะเสนอต่อที่ประชุมใหญ่ของสนชพรุ่งนี้แล้วนะ
จะมีการประชุมเรื่องนี้วาระสองและวาระสาม

คือหนึ่งตามกฎหมายเดิมที่กรทเขียนไว้

หรือ สาม ยืดออกไป หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน
สาม เดือนหรือ สี่ เดือน ดูกันพรุ่งนี้นะคะ ซึ่งเรื่องนี้เอง ใช่ครับ
ผู้สื่อข่าวก็ต้องไปถามนายกสิคะว่ามันเป็นเรื่องราว
วันก่อนนายกแค่ยกมือบ๊ายบายบอกไม่มีใบสั่ง
ตอบคำถามแค่นั้นแต่เมื่อวาน

ใช่ค่ะเกี่ยวกับการที่ก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีเคยบอกว่า
เลือกตั้งพฤศจิกายนปีนี้แน่นอน
นายกคะจะเลื่อนออกไปอีกไหม
ถ้ามันเป็นผลจากเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายการเลือกตั้งนี้นะคะ
ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ชี้แจงรายละเอียดภายหลังคณะกรรมธิการวิสามัน
พิจารณากฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งที่บอกว่า
กฎหมายลูกจะบังคับใช้หลังจากประกาศในกิจจาเก้าสิบวัน

การเลือกตั้งจะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนปีนี้

แต่จะเมื่อไหร่ประการใดก็ขึ้นอยู่กับการพินาร่วมกันของของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ทุกอย่างกฎหมายมันไปได้อะไรไปได้มันก็เป็นอย่างกำหนดเวลาที่ผมบอกกันแหละ
แต่ถ้ามีข้อพินาอะไรเพิ่มเติมก็รับฟังเหตุฟังผลซึ่งกันและกัน
ว่ามันควรจะเป็นอย่างไรเพราะทุกคนคงมุ่งหวังให้ประเทศชาติมีความสงบปลอดภัย
แล้วก็เดินหน้าไปได้ด้วยดีเท่านั้นเองนะครับ
นายกบอกก็ต้องดูกรทดูสนชดูคณะกรรมาธิการร่วม

ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ
ยืนยันเรื่องเดียวกันก็คือการแก้ไขกฎหมายครั้งนี้
ไม่ได้มีใบสั่งจากคอสชนะ
ส่วนเรื่องของสถานการณ์ในตอนนี้
ยังไม่ถึงเวลาที่จะปลดล็อกทางการเมืองหลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตไง
ถ้าสมมุติอยากจะแก้ไขปัญหาเรื่องของความไม่พร้อมของภาคการเมือง

พลเอกประวิตรบอกยังไม่ถึงเวลาค่ะ คนสองร้อยกว่าคน คุณจะไปพูดเขายังไง ฮะ ก็ไปบอกเขาเขาเขาเขาคิดของเขาเอง แล้วคุณจะไปทำเนี่ยพอคุณพอรัฐบาลไปยุ่ง

ก็ให้เขาทำให้เสร็จก่อนนะ

ไม่มีใครตอบเรื่องของวันเวลาและห่วงเดือนนะ

แต่ก็ไม่ได้ระบุมานะครับ

เพราะตอนนี้ฝากฝั่งการเมืองเขาโจมตีบอกว่านายก
เคยประกาศในเวทีโลกบอกว่าจะมีการเลือกตั้งปีหก

ดอนปรมัติวินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ก็บอกว่าไม่สามารถบอกได้ว่า
จะชี้แจงให้ต่างชาติเข้าใจกระบวนการภายในประเทศของไทยได้หรือไม่
แต่เชื่อว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะเป็นเหตุเป็นผล
ให้ประเทศอื่นหยิบยกมาเป็นเงื่อนไขต่อรอง
ตราบใดที่การพัฒนาการภายในประเทศ
ยังเป็นสิ่งที่ดูแล้วเป็นบวกต่อประชาชน
ส่วนความเคลื่อนไหวของพักประชาธิปัตย
นะคะนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าพรรคนำทีม ยื่นหนังสือ
ถึงผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อส่งต่อให้สารรัฐธรรมนูล
วินิจฉัยคำสั่งหัวหน้าคอสช.
แก้กฎหมายพักการเมืองว่าขัดต่อรัฐธรรมนูลหรือไม่
โดยนายอภิษฎได้เห็นว่าคำสั่งฉบับนี้

แต่กลับเป็นการอนุญาตให้พักการเมืองใหม่สัญหาสมาชิก
และที่สำคัญมีแนวโน้มด้วยว่าสมาชิกจากพักเก่า
จะโอนย้ายไปสู่ภาคการเมืองหน้าใหม่